ชนบุรีเนี่ยเขามีเพื่อนร่วมงานกันอยู่สองคนนะ
สองสัญชาติคนหนึ่งกัมพูชาคนหนึ่งเป็นนุ่มเมียนมา

เมื่อวานนี้เนี่ยคืนที่ผ่านมาเขาก็นั่งกินเหล้ากัน

ประวัติศาสตร์ของทั้งสองชาติ
คุยกันไปคุยกันมาทะเลาะกันเรื่องประวัติศาสตร์นี่แหละครับ

คว้าท่อนเหล็กมาแทงคอเพื่อนนะฮะแทงเข้าไปสามจึกโอ้โหสาม

ต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลโดนเข้าไปหนักเหลือเกิน
โอ้โหทีแรกยังพอพูดคุยไหวนะฮะ
เขาชื่อในมิวนามสกุลชิดเตียนอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวเมียนมาครับท่านผู้ชมครับ
ถูกแทงด้วยเหล็กเข้าที่คอสองแผลไหล่ซ้ายอีกหนึ่งแผลอาการสาหัส
นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มห้าสิบนาที
ชนบุรีนี่พื้นที่สีแดงเข้มมันเลยเคอร์ฟิลล์แล้วล่ะ
แต่ว่าเขาอยู่ในแคมป์คนงานแต่ก็กินเหล้ากันนะฮะ
แคมป์คนงานเนี่ยของโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองข้างคอก
ที่อำเภอเมือง ส่วนคนก่อเหตุเป็นเพื่อนแรงงานด้วยกันนะครับ
เป็นชาวกัมพูชาชื่อนายนิมเนียอายุสามสิบสี่
ก่อเหตุเสร็จแล้วหลบหนีไปเลยโอ้โหดูข้างหลังเห็นไหม
กินเหล้าแล้วครับ อ่า แล้ว ไม่รู้เป็นไรมันจะเสียงดังหน่อยครับ
แล้วผมก็พาน้องเข้าห้องไปหาป้า
มันบอกว่าผมอะพาผิดห้อง แล้วมันก็วิ่งนะหนีผม
มันก็จะชุนละมุนวุ่นวายหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นหน้าห้องพักของคนเจ็บเองนะครับในมิวนะ คือเท่าที่เจ้าหน้าที่สอบถามเนี่ยนะฮะเมื่อคืนนี้แบบนี้ครับสี่ทุ่มกว่าแล้วนะ ในมิวกับคนก่อเหตุ เป็นเพื่อนชาวกัมพูชาเนี่ยเขาก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะครับ แล้วคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์
ของเพื่อนนะทีนี้มันบานปลายไม่รู้คุยกันอีกท่าไหนทะเลาะกันนะฮะทะเลาะกันอย่างหนักเพื่อนคนอื่นก็เห็นท่าไม่ดีจับทั้งคู่เนี่ยแยกออกจากกันนะก็พานายนิมเนียเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยนะกลับเข้าไปในห้อง
แต่พอเพื่อนเนี่ยพาไปถึงห้องไปเจอแม่ของนายนิมเนียนะแล้วหาว่าเพื่อนเนี่ยมาทำอะไรลูกฉัน
เพื่อนก็บอกเปล่านะไม่ได้ทำเนี่ยเขาเมาถึงพาเดินมาส่งห้อง ปรากฏว่าพอเพื่อนเดินย้อนออกมานายนิมเนียเนี่ย ไปหยิบเหล็กนะฮะ
ย้อนกลับมาที่เดิมหยิบเหล็กแล้วแทงใส่คอในมิวนะครับแทงใส่ไปสองแผลที่คอเข้าที่ไหล่ไปอีกหนึ่งแผลเขาบาดเจ็บสาหัส
ก่อนที่จะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป โอ้โหนี่ฮะ คือเที่ยงครึ่งวันนี้เนี่ยตกลงนายจ้างนำตัวนายนิมเนีย
ตอนนี้คนเจ็บยังอยู่โรงพยาบาลชนบุรี
เรื่องนี้ทางภูมิกับการสพเมืองชนบุรีบอกว่า

ตอนนี้กำชับเจ้าของโรงงานไปแล้ว
ว่าตั้งวงดื่มเหล้าแบบนี้ก็ไม่ได้
มันเป็นช่วงแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะ
จะบอกว่าเคอร์ฟงเคอร์ฟิลล์ไม่ออกนอกสถานที่
แต่มาจับกลุ่มตั้งวงดื่มเหล้าแบบนี้ก็ไม่ได้

ส่วนเรื่องการดำเนินคดีก็ดำเนินคดีไปตามขั้นตอน